หนึ่งประเด็นที่สังคมก็ยังคงให้ความสนใจข้ามปีเลยทีเดียวคือ
หวยอลละเวงสามสิบล้านตอนนี้ยังไม่ทราบว่าใครเป็นเจ้าของนะคะ
แต่ตำรวจบอกว่าไม่น่าจะเกินกุมภาพันธ์นี้น่าจะทราบผลแล้วค่ะ
และที่สำคัญวันสองวันนี้น่าจะสามารถออกหมายจับแล้วด้วยนะคะ

คดีลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมูลค่าสามสิบล้านบาทค่ะ
ก็เป็นปัญหากันระหว่างร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลกับนายปรีชาไคร่ครวน
เหตุเกิดขึ้นในตลาดเรสซิตี้ของจังหวัดกาญจนบุรี
เมื่อวานนี้ที่ประชุมคณะทำงานพนักงานสอบสวนที่ทำคดีนี้
ของตำรวจสอบสวนกลางตำรวจกองปราบ
ก็ประชุมการติดตามความคืบหน้าคดีหลังจากที่จ่ายงานให้แต่ละหน่วย
ติดตามความคืบหน้าครั้งที่หนึ่งที่กองบังคับการปราบราม
โดยมีพลตำรวจตรีชาญวิมลศรีรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ในฐานะหัวหน้าชุดสืบสวน
ได้ส่งพนักงานสอบสวนลงพื้นที่ไปที่จังหวัดกาญจนบุรี
มาประกอบการประชุมคณะทำงานในวันพรุ่ง
นี้ที่กองบังคับการปราบรามโอ้โหตำรวจก็งานหนักหน่อยนะคะ

ส่วนตำรวจภูทรภาคเจ็ดทั้งสี่นายที่ทำคดีนะครับ
วันนี้ก็เชิญตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมที่กองบังคับการปราบรามเพื่อหาความเชื่อ
ในคดีและจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีการออกหมายจับตำรวจนายใด
รวมไปถึงบุคคลอื่นแต่คาดว่าประมาณสักหนึ่งถึงสองวันนี้
หลังจากลงพื้นที่ไปสอบส่วนเพิ่มเติมก็อาจจะมีการออกหมายจับ
ขณะที่รายงานข่าวว่าชุดสืบสวนคดีดังกล่าวได้เชิญครูแดงและนางดำ
สอบประคำเพิ่มเติมถึงหวยสามชุดเพราะว่าหวยสามชุดเนี้ย
เลขท้ายมันตรงกันคือเจ็ดสองหกบอกว่ามีการขายและซื้อมาจากใครบ้าง
รวมไปถึงคลิปเสียงที่ปรากฏตามสื่อถึงการพูดคุยว่าถูกหวยกันหรือไม่
นะฮะซึ่งครูแดงคือหนึ่งในบุคคลที่ซื้อหวย
ชุดที่มีเลขท้ายเจ็ดสองหกเช่นกันแต่ว่าไม่ถูกรางวัลเพราะว่า
เลขหน้าสามตัวมันไม่ตรงไงค่ะนะฮะส่วนคลิปเสียง
ถือว่าเป็นหมัดเด็ดที่จะน็อกฝ่ายตรงข้ามเลยก็ว่าได้เนี่ยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยตามรายงานข่าวบอกว่ามีคลิปที่เป็นไฮไลท์เนี่ย
ประมาณ หกถึงเจ็ด คลิปด้วยกัน เรื่องนี้เนี่ยก็แน่นอนว่าจะต้องส่งให้กองพิสูจน์หลักฐานกลาง
ตรวจสอบนะคะล่าสุดพลตำรวจตรีธวัชชัยเมฆประเสริฐศุกร์
ผู้บังคับการกองพิสูจน์หลักฐานกลางบอกว่าขณะนี้พนักงานสอบสวน
ยังไม่ได้มีการส่งคลิปเสียงมาให้แต่ก็ยืนยันว่าหากมีการส่งมาจริง
ก็พร้อมที่จะตรวจสอบทันทีเพราะว่าเป็นคดีที่สำคัญเร่งด่วน
ประชาชนให้ความสนใจ และการตรวจพิสูจน์ว่าคลิปเสียงมีการตัดต่อ
หรือไม่อย่างไรนั้นก็แน่นอนตรวจสอบได้ไม่ยาก
แล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วยแม้จะมีจำนวนคลิปเสียงเป็นจำนวนมากก็ตาม
แต่การตรวจสอบว่าเป็นเสียงของบุคคลใดนั้นอาจจะตรวจสอบได้ยากหน่อย
เพราะฉะนั้นต้องดูก่อนว่าคลิปเสียงที่ส่งมานั้นเป็นคลิปเสียงลักษณะใด
เป็นคลิปเสียงแบบใดค่ะ